คุณผู้ชมคะข่าวนี้ค่ะชาวบ้านเขาตกอกตกใจ
ชาวบ้านที่สมุทรปราการเขาก็ไปขุดดินขุดดิน
กำลังจะทำล้าวไก่ปรากฏขุดไปขุดมาเฮ้ยเจออะไรแข็งอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วที่สำคัญนะระเบิดนี้พร้อมใช้งานทั้งสองลูกเลยโอ้โหตกกระจายค่ะ
เครื่องระเบิดคว่างทิ้งแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนเลย
จุดที่พบระเบิดเนี่ยนะคะอยู่ตรงที่ดินว่างเปล่าข้างห้องเช่าไม่มีเลขที่
ที่หมู่สิบแปดตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงแล้วก็มีหน่วยเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
ผลิตจากสหรัฐแล้วลักษณะเนี่ยมันมีสนิมขึ้นก็จริงนะ
แต่อุปกรณ์ต่างอยู่ครบแล้วก็พร้อมใช้งานด้วย
เจ้าหน้าที่ทีนี้เขาต้องกันใครที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปไกลออกไปนอกรัศมีก่อน
แล้วก็เอายางรถยนต์เนี่ยมาครอบแบบนี้สรุป เจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดได้ลูกนึงนะคะ
เอ้าเมื่อกี้บอกว่ามีสองลูกอีกลูกนึงหายไปไหนอะ
อีกลูกนึงค่ะยังอยู่ในน้ำเพราะว่าชาวบ้านคนที่เขามาเจอเนี่ย
เขาตกกระจายเขาก็ โยนทิ้งลงน้ำในร่องสวนไปอะค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่ไปเจอเนี่ยคือนายนบพรซอวาเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเนี่ยค่ะตัวนายนพพรที่เจอระเบิดนะคะ
แล้วตอนนั้นผมจะทำล้าวเลี้ยงไก่ผมก็ขุดดินขุดดิน
พอขุดไปปั๊บอะไรมันแข็งหน้าหยิบมาดูเฮ้ยรูปร่างมันเหมือนระเบิดเลย
ผมตกใจมากตอนนั้นโยนระเบิดเนี่ยไปในร่องสวนบริเวณใกล้ๆแถวๆนั้นแหละ
แล้วผมก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยไปแจ้งเจ้าของที่ให้ประสานตำรวจมาตรวจสอบ
ส่วนที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันยังมีอีกหนึ่งลูกที่โยนลงไปในร่องสวนเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยแหละค่ะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
มาหาให้เจอแล้วก็เก็บกู้ต่อเพราะว่าตอนกลางคืนตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปกู้ลูกแรกเนี่ย
ที่อีกลูกนึงเนี่ยมันมืดแล้วไงมองไม่ค่อยจะเห็นแล้วเดี๋ยววันนี้กลับไปจัดการให้นะคะ